ศาสลักหายประโคนเป็นหนึ่งในผู้เล่นชุดชิงแชมป์เอเชียนะครับ
แล้วก็เขาเป็นหนึ่งนักเตะที่เปลี่ยนจากการเล่นสนามเล็ก

วันนี้น่าจะเป็นกำลังสำคัญหลังจากนัดที่แล้วอาจจะโชว์ฟอร์มได้ไม่เต็มที่

ศลักษณ์ไขประโคนเด็กหนุ่มเจ้าของฉายาพีป๊อกบ้า
ผลงานที่โดดเด่นต่อเนื่องจากศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก
และเป็นหนึ่งในยี่สิบขุนพลลุยศึกซีเกม
เส้นทางชีวิตของศาสลักเริ่มต้นกับการเป็นนักฟุตซอล
และฉายแววจะเป็นดาวเด่นของวงการฟุตซอลดวงใหม่
วัยเพียง สิบแปด ปีกับโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี
แต่แล้วเส้นทางของศาสลักก็หันสู่ฟุตบอลเต็มตัว

ไปเข้าตาโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูล
กุนซือทีมแบงคอกยูไนเต็ดในขณะนั้น
ทำให้พีตัดสินใจหันสู่ฟุตบอลใหญ่เต็มตัว

เพราะว่าเหมือนเราก็เน้นไปทางฟุตซอลซะมากกว่าตอนนั้น
เพราะว่าคิดว่าเราไปทางฟุตซอลน่าจะดีกว่า
เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยแบบรู้ว่าเราควรจะไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไง

แต่ฟุตซอลก็ยังแบบมีทีมมีอะไรอย่างนี้มาติดต่อเข้ามาอะไรอย่างนี้ครับ
แต่พอไปซ้อมฟุตซอลอยู่ที่ชนบุรีบูเวฟ

เพราะว่าตอนนั้นเขาเข้ามาโคกับสุรสักมนตรีพอดีครับ
ก็เลยตัดสินใจถามหลายคนว่าถ้าไปฟุตบอลจะไหวไหมอะไรอย่างนี้ครับ
เขาก็เลยบอกว่าแนะนำให้ไปฟุตบอลดีกว่า

ก็เลยคือบอกตัวเองว่าถ้าตัดสินใจไปแล้วก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ผมก็มาก็พอตัดสินใจได้ผมก็เลยตั้งเป้าตัวเองเลยครับ
ว่าต้องติดทีมชาติต้องทำให้ดีที่สุด
เพราะอายุที่ยังน้อยทำให้เขามีช่วงเวลาที่ท้อใจ
จนกระทั่งจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิต
คือการได้รับการติดต่อจากสโมสรยักษ์ใหญ่ของวงการ
อย่างบุรีรำยูไนเต็ดซึ่งเป็นทีมบ้านเกิด
นั่นจึงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เขาแสดงผลงานเป็นที่ประจักษ์
ด้วยการลงสนามให้ทีมประสาทสายฟ้าในตำแหน่งริมเส้นอย่างต่อเนื่อง
และปูทางสู่การเป็นนักเตะที่น่าจับตามองมากที่สุด
ตอนนั้นเหรอครับก็แค่ตัดสินใจแค่ว่า
ที่นี่เป็นบ้านเกิดเพราะว่าเหมือนผมเคย

แค่อยากแบบว่าอยากเล่นให้บ้านเกิดตั้งนานแล้วครับแล้วก็

พอเพราะว่าบุรีรำเป็นทีมใหญ่ด้วยใช่ไหมครับ
ก็เลยแต่พอเหมือนเขาติดต่อเข้ามาอย่างนี้
ผมก็เลยตัดสินใจว่ามีโอกาสแล้วผมก็เลยลองสักตั้งดีกว่า
เพราะว่าอยู่แบงคอกผมก็ยังไม่ค่อยได้มีโอกาสอะไรอย่างนี้
ไปบุรีรัมย์อาจจะมีโอกาสพิสูจน์ให้เขาเห็นว่า
เราก็มีฝีมืออะไรประมาณนี้ครับ
ซีเกม สองพันสิบเจ็ด กับเส้นทางในการป้องกันแชมป์ให้ได้อีกหนึ่งครั้ง

แม้ว่าผลงานในนัดแรกเขาจะยังไม่พอใจกับฟอร์มของตัวเอง
แต่เขาก็ยังเชื่อว่าเพื่อนร่วมทีมและตัวเขาเอง
จะทำผลงานได้ดีในการแข่งขันนัดต่อไป
ติดตามให้กำลังใจศาสลักหายประโคน
ที่เปลี่ยนจากพ่อมดฟุตซอลจูเนีย
ว่าเขาจะฉายแววเต็มตัวในศึกซีเกมส์ครั้งนี้ได้หรือไม่
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน